งานของนักเตะไทยที่ไปเล่นในเจลีกก็ถือว่ายอดเยี่ยม
เฉพาะธีรสินแดงดานะครับที่กลับมาแล้วก็มีโอกาส
นาทีเจ็ดของเจลีกนะครับธีรสินแดงดา
กองหน้าทีมชาติไทยฟิตกลับมาลงสนาม

จากนั้นครับ มาได้ประตูขึ้นนำครับ
โดยสองประตูหลังครับได้จาก
และลูกนี้ครับ ยิงสวยเข้าไปใหญ่
ชีฟน้ำหนักสุดยอดเลยครับ

วันนี้ออกสตาร์ทเล่นไปแปดสิบสี่นาทีนะครับ
โชดันเบบาเร่ หนึ่งต่อศูนย์ครับ
จากประตูชัยของทางเคนโทปุระ

ซัปโปโรตอนนี้ก็อยู่อันดับหก

กว่าปีที่แล้วนะครับที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับ
ส่วนธีรทรครับนัดที่เจ็ดของฤดูกาลนะครับ
ได้ลงเป็นตัวสำรองให้กับวิเซอร์โกเบ

ธีรทรนั้นลงเล่นในช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับ

วิสโกเบเนี่ยแพ้นะครับคาบ้าน
ให้กับทางอุระวะไป สองต่อ
ตอนนี้ก็อยู่ที่เก้ามีอยู่แปดคะแนนครับ